คุณผู้ชมคะมาติดตามรายงานพิเศษนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาทค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรนะคะ
ขาดแคลนทุนทรัพย์ประกอบอาชีพจึงมีพระราชดำริ
ให้จัดทำโครงการพัฒนาที่ดินชนบทหุบกระพง
จังหวัดเพชรบุรีค่ะและเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร
อยู่บ่อยครั้งนะคะจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้ง
แคลนน้ำวันนี้พลิกฟื้นกลายเป็นที่ดินทำกินของเกษตรกร
จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
อ่า
หุบกระพงจังหวัดเพชรบุรี พื้นที่แห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำ
ได้ถูกเลือกมาพลิกฟื้นให้กลับกลายมาเป็นพื้นที่ทำกินของเกษตรกร
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงห่วงใยความเดือด

โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลอิสราเอล
เพื่อการพัฒนาชนบทหุบกระพง
จึงนับเป็นโครงการตามพระราชประสงค์
รงการแรกในการพัฒนาชนบทของประเทศไทย
แต่เดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ กรมป่าไม้
เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับแล้วก็เป็นที่ ป่าเสื่อมโทรม
ก็ทรงให้การพื้นที่ออกจากกรมป่าไม้
และก็ทรงปฏิบัติตาม ระเบียบกฎหมายของกรมป่าไม้แล้วก็กรมที่ดิน
ครับก็มีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า ไร่
หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวานะครับเป็นโฉนดของพระองค์ท่าน
ใช้ในชื่อโฉนดก็คือ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะ
สาม สามแปลง รวม รวมแล้วทั้งหมด สาม แปลง
เขาก็จัดสรรให้กับ สมาชิกเกษตรกรเนี่ย
รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่

พตามบิดามาจากจังหวัดนครปฐม
เนื่องจากไม่มีที่ดินทำกิน
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจัดสรรที่ดินทำกิน สิบห้า ไร่
และปลูกกระเจี๊ยบแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
จำหน่ายไปยังสหกรการเกษตรหุบกระพง
ทำให้ทุกวันนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็ที่ผมมาจากนู้นมันก็ปัญหาที่ว่า

ทุกวันนี้ผมก็สุขสบายพอสมควร

ชกาลที่ เก้า ที่หน้าบ้านของตนเอง ทำให้รู้สึกรักและหวงแหนผืนแผ่นดิน

ครั้งแรกเลยที่ได้เข้าเฝ้าก็คือท่านเสด็จที่บ้านพ่อผม
ช่วงนั้นผมก็ได้กราบแทบพระบาทท่าน ใกล้ชิดมาก ครับ
ตั้งแต่วันนั้นพอผมได้เข้าเฝ้าในหลวง
ผมนึกว่าผมจะอยู่ที่นี่
ก็คงจะไม่ไปไหนนะครับ เขาจะอยู่ในที่พระองค์ท่านนี้ตลอดไป
แล้วก็จะเก็บที่นี้จะไม่ยอมขาย จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
เพื่อเป็นมรดกตกทอดต่อไป
นางอ่อนกล่องแก้วเกษตรกรใจสู้
ที่ได้รับพระราชทานที่ดินทำกิน

เพาะเห็ดหลิงจือ เห็ดนางฟ้า
ปลูกมะม่วงหิมพานขาย สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
และปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้บริโภค
นอกจากนี้ยังได้ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง
เป็นตัวอย่างของการทำการเกษตรได้อย่างคุ้มค่า
และยังได้ทำงานที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา
และโครงการตามพระราชดำริช่างหัวมัน
ดีใจเพราะว่าท่านประธานที่ดินให้เราทำมาหากิน
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเลย
ลูกแปดคนไม่รู้จะหอบไปวางตรงไหน

สมัยก่อนเขาบอกไม่เคยได้เจอพระเจ้าอยู่หัว
แต่เราก็ภูมิใจว่าเราได้เจอพระเจ้าอยู่หัว
ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราช
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
อุทิศพระวรกายด้วยพระวิริยะ
บำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นธุรกันดาล

แต่ก็ได้รับความเอาพระราชหฤทัยใส่ไม่ต่างกัน
ทำให้ชาวเมืองเพชรจะยังคงรำลึกถึงพระเมตตา
สืบไปชั่วลูกชั่วหลาน
ของเราก็ตอนนี้ก็มีโครงการพระราชดำริดอนขุนห้วยครับ
ที่ได้อยู่ในที่ท่านได้ให้เราเป็นคนดูแล

แล้วก็ตอนนี้ก็อบจก็ได้ทำอีกเรื่องคือแหล่งน้ำ
เรื่องแหล่งน้ำนี่ทางอบจก็ได้ทำฝ่ายแม้ว่าครับ

โดยก็เป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์น้ำ
เพื่อที่ว่าให้น้ำเนี่ยมาช้า
น้ำจะได้มีเก็บอยู่ได้นาน

แล้วก็ทำอยู่ทุกปีครับทำตลอดครับ
เพราะว่าถือว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญในทุกเรื่องนะครับ

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย